มาดูกันต่อดีกว่ากับข่าวของหนุ่มหล่ออึอึอึ อึ แข็งแรงมากจริงๆแล้ว เขาอยู่ตรงนู้นน่ะ เห็นไหมน่ะ เนี่ยความ โสดใช่โสดมาแต่ไกลเลย จะเล่นมุกว่าโสดมาไกล โอ้ ก๊อตจิรายุ ฮะยัง ไงอะ อ๋อทำไม ใคร อะอุ๊ย ความหล่อมาแล้วว่ะ เอาเหรอ อ๋ อ
เขาเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทแล้วเขากล้ามโตเบอร์นี่เออนะคะ

สถานะหัวใจเนี่ยยังว่างอยู่นะจ๊ะคนโสดทั้งหลาย
เตรียมเลยค่ะเตรียมตัวเฮได้เลยโดยเฉพาะฉันว่าฉันโสดก่อนใคร

ถ้าพูดถึงพระเอกหนุ่มมาสเข้มซิกแพคแน่นนะคะ
หล่อมีเสน่ห์แถมมีคาแรคเตอร์เป็นตัวของตัวเองค่ะ
ยกให้คนนี้เลยค่ะคุณก๊อตจิรายุค่ะ

จริงตอนนี้เขาโสดนะคะ

ก๊อตได้ออกมาอัปเดตวิถีชีวิตนะคะว่า
ตอนนี้ผมโสดพี่ชอบปลูกต้นไม้วาดรูปแต่งบ้านทำสวนขายงานศิลปะ
ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่น้องสาวและพี่ชายซะส่วนใหญ่ค่ะ
ที่ผ่านมานะคะทำแต่งานถ่ายละครไม่ค่อยได้อยู่กับครอบครัวค่ะ
ตอนนี้ว่างนะคะก็เลยแบบว่าเออให้เวลากับเขาเยอะหน่อยค่ะ

แต่สาวถ้ามีก็เข้ามาทักได้เลยนะ
แต่เอาตรงตอนนี้ก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ
ขอเอ็นจอยตรงนี้ไม่เร่งรีบ

เจ้าตัวบอกว่าโอ้โหฟิตหุ่นเต็มที่

แล้วคนสวนน่ะเนาะเวลาถอดเสื้อน่ะ

ตายแล้วสุขภาพ ปลูกเองก็ได้มั้งถั่วงอกไม่ต้องจ้าง
แข็งแรงขนาดนี้
ไปฟังคนสวนสุดหล่อเลยดีกว่าค่ะ

จัดเสื้อผ้าในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเอาไปทิ้ง แต่งบ้านแต่งสู
ทำอะไรที่อยากจะทำสุขภาพ แข็งและแรงมาก แข็งและแรงมากตอนนี้ใช่ครับผมแข็งแรงปกติ ดูแลตัวเองออกกำลังกายทุกวันนอนไว
เช้า นอนไวตื่นเช้าส่วนเรานอนเช้าตื่นก็ไว จะเจอกันไหมอะ

แต่ว่ายืนยันสเตตัสหนุ่มก๊อตก็ยังคงโสด